ที่เป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ตอนนี้หน่อยค่ะ

ก็เป็นเรื่องของพยาบาลสาวคนหนึ่งที่ถ่ายคลิปของเธอลงในติ๊กต๊อกนะคะ
แต่ว่าไม่ใช่การปฏิบัติหน้าที่ในฐานะพยาบาล
แต่ว่าเป็นการดื่มเหล้าแล้วก็สถานที่ก็เป็นโรงพยาบาลด้วยนะคะ
คลิปนี้ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากทีเดียวค่ะ
ในคลิปนี้เราจะเห็นผู้หญิงคนนี้สวมเครื่องแบบคล้ายกับเครื่องแบบพยาบาล
แล้วในมือเนี่ยก็เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
พอมีการโพสต์คลิปนี้ลงไปเนี่ยคนก็ตั้งคำถามบอกว่าทำแบบนี้ได้หรือเปล่า
เธอกำลังนั่งอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งคล้ายๆสถานพยาบาลในมือถือขวดเบียร์
อีกคลิปหนึ่งเนี่ยนะคะก็จะเป็นขวดเหล้าชนิดแบนนะคะซึ่งเธอก็ดื่มเครื่องดื่มในมือด้วยนะคะ
นี่คือคลิปที่มีการโพสต์ออกมาในช่วงปีใหม่
คลิปนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากเลย
บางคนก็บอกว่านี่เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอย่างมาก
เพราะว่าเครื่องแบบเนี่ยเป็นเครื่องแบบพยาบาลนะคะแล้วก็ดื่มในสถานที่ทำงาน
นี่ค่ะโอ้โหสนุกใหญ่เลยนะคะ
เป็นภาพมีการโพสต์ภาพแถลงการแล้วบอกว่า
สภาการพยาบาลได้รับทราบข้อมูลเบื้องต้นแล้ว
และมอบหมายให้ผู้แทนสภาการพยาบาลประจำจังหวัด
ตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยเร็วที่สุดและจะแถลงข้อเท็จจริง
เพื่อพิทักษ์สิทธิ์แห่งวิชาชีพการพยาบาลและการพดุงคันต่อไปนะคะ
ก็เลยต้องมีการตรวจสอบคลิปนี้กันนะคะ
ทีมข่าวของเราได้สอบถามนายแพทยุทธนาวันนโพกลาง
ในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ก็บอกว่าจากการตรวจสอบคลิปเบื้องต้น
พบว่าเป็นสถานพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจริงค่ะ
แล้วก็เป็นการดื่มแอลกอฮอล์ในโรงพยาบาลจริง

ถือเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมและทำไม่ได้นะคะ

ถือว่ายังไม่ได้ผลกระทบมีผลกระทบต่อผู้ใช้บริการ

ผู้บริหารโรงพยาบาลเอกชนให้ตรวจสอบ

ให้อยู่ในกรอบที่เหมาะสมในการดูแลผู้ป่วย

เป็นทางการส่งไปที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่ง

กับการประกอบวิชาชีพและกฎหมายควบคุมแอลกอฮอล์ด้วย
ส่วนเรื่องนี้ที่มีการตั้งคำถามกัน
ถ้าไปเทียบกับพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา สามสิบเอ็ด
มีกำหนดไว้นะคะห้ามมิให้บุคคลดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์

ก็คือวัดหรือสถานที่ประกอบศาสนกิจ
สถานที่บริการสาธารณสุขของรัฐค่ะก็คือประเด็นที่เป็นประเด็นร้อนตอนนี้แหละ สาม สถานที่ราชการยกเว้นบริเวณที่จัดไว้เป็นที่พักส่วนบุคคลหรือสโมสร
สถานศึกษายกเว้นบริเวณที่จัดไว้เป็นที่พักส่วนบุคคลหรือสโมสรเช่นกัน
ห้า ปั๊มน้ำมัน หก สวนสาธารณะของทางราชการ
และเจ็ดสถานที่อื่นตามที่รัฐมนตรีประกาศค่ะ
โทษจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะมีอยู่เจ็ดสถานที่ด้วยกันค่ะ